การปรับคอรมอครั้งนี้ยังไงต้องมีแน่ครับ
จะปรับเล็กปรับกลางปรับใหญ่เท่านั้นนะฮะ
เพราะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานว่างอยู่หนึ่งตำแหน่งนะครับ
พลเอกประยุทธ์บอกอยู่ตลอดเวลาว่าการปรับในครั้งนี้
ไม่ได้ถือว่าคนที่ถูกปรับออกจะบกพร่องในการทำงาน
แต่ว่าเป็นการปรับปรุงปรับเปลี่ยนให้เกิดความเหมาะสมกับสถานการณ์นะครับ
เพราะฉะนั้นทีมข่าวไทยรัฐทีวี เราเลยไปฟังเสียงสะท้อนของประชาชนมาว่า
กระทรวงที่คาดว่าจะมีการปรับเปลี่ยนในครั้งนี้นั้น
คิดว่าจะมีเหตุผลอะไรยังไงบ้าง

หากเปรียบเทียบชื่อเสียงของรัฐมนตรีในคณะรัฐบาลพลเอกประยุทธ์สี่
ไม่นับรวมพลเอกสิริชัยดิษฐกุลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
ที่สังคมเกือบจำไม่ได้ว่าเขาเป็นหนึ่งในคณะรัฐมนตรีชุดนี้
ยังมีอีกหลายคนที่แทบจะเรียกได้ว่านึกหน้ากันไม่ออก
อย่างเช่นนายพิเชษฐ์ ดุรงคไวโรจน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
นางอัชกาศรีบุญเรืองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์
นายแพทย์ธีรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
รวมไปถึงนายอุตมะสาวนายนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
ขณะที่รัฐมนตรีช่วยว่าการอาจลืมไปแล้วว่า
มีพลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์และหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
มีนางชุติมาบุญยประพัฒน์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
มีนายพิชิตอัคราทิตเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
มีนายวิสุทธิ์ศรีสุพรรณเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
ส่วนอีกหลายกระทรวงก็พบปัญหาภายในมากมาย
อย่างเช่นกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ที่มีพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์เป็นรัฐมนตรีว่าการ
หรือกระทรวงพลังงานของพลเอกอนันตพรกาญจนรัตน์
ที่แววว่าอาจมีการขยับสลับเก้าอี้เพื่อเปิดทางให้นายอารีพงษ์ผู้ชอุ่ม
ซึ่งมีความเชี่ยวชาญมากกว่าเข้ามาทำหน้าที่แทน
เช่นเดียวกับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ที่มีพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว รับหน้าที่เป็นเจ้ากระทรวงมานานกว่า สาม ปี
อาจต้องลุกให้บิ๊กแป๊ะพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้ามารับไม้ต่อแทน
เพื่อเป็นการแก้ปัญหาภายในของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเอง
ส่วนอีกสองกระทรวงหลักที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันมาตลอด
ทั้งกระทรวงกลาโหมของพี่ใหญ่แห่งบูรพาพยัคฆ์
และกระทรวงมหาดไทยของพี่รอง
เรียกได้ว่าปิดประตูไปได้เลยว่า
พลเอกประยุทธ์จันโอชาจะกล้าตัดสินใจแตะต้อง
เพราะเขาทั้งสาม คนคือผู้ที่ ร่วมหัวจม ท้ายกันมา ดแล้วนายกไม่พูดไง
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
เราก็สำรวจรายชื่อรัฐมนตรีแต่ละท่านมานะครับ
รัฐมนตรีที่โลกลืมไม่ได้หมายความว่าท่านไม่ได้ทำงานนะ

อาจจะไม่ได้มีข่าวอะไรดังออกมาคนก็เลยไม่ได้นึกถึงแค่นั้นเอง